พระพุทธปฏิมาปางปาลิไลเป็นพระพุทธปฏิมาประจำวันพุธกลางคืนในพระอิริยาบถประทับห้อยพระบาทบนก้อนศิลา
หัดขวาหงายขึ้นวางเหนือพระชานุขวา
หัดซ้ายวางคว่ำเหนือพระชานุซ้าย
จากเรื่องในพุทธประวัติเมื่อพระพุทธองค์ประทับอยู่ในเมืองโกสัมพี
พระภิกษุเกิดแตกแยกวิวาดกัน
พระองค์จึงเสด็จไปประทับแต่ลำพังในป่า
โดยมีช้างนามว่าปาลิไลยกะถวายตัวเป็นอุปถาก
และมีลิงนำรวงผึ้งมาถวาย ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน